อันนี้ฟังเรื่องราวจากฝั่งของเจ้าสาวกันก่อนแล้วกันนะ

ก็ญาติฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาไปแจ้งความข้อหาช่อกงเอาผิดเจ้าบ่าวไว้แล้วล่ะ
ทีนี้ทีมข่าวเลยเดินทางไปที่บ้านของเจ้าสาวที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ก็มีพี่สะพ้ายแล้วก็ญาติญาติออกมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเจ้าสาวทำงานอยู่ที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ส่วนตัวเจ้าบ่าวเนี่ยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถในจังหวัดราชบุรี
ทั้งคู่พบรักแล้วก็คบหาดูใจกันมานานแล้ว
ทีนี้กลางเดือนก่อนผู้ชายพาผู้ใหญ่มาสู่ขอ
เจ้าสาวก็เรียกสินสอดเป็นเงินสองแสนบาท

มีกำหนดการจัดงานแต่งเรียบร้อย

เจ้าสาวก็จัดเตรียมงานตั้งแต่พิมพ์การ์ด
ติดต่อสถานที่โต๊ะจีน
ค่าใช้จ่ายในการจัดงานที่ฝ่ายเจ้าสาวหมดไปเนี่ยสี่แสน
พอถึงวันงานเอ้าเจ้าบ่าวไม่มา

ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาพ่อแม่ของเจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวบอกว่าไม่มีเงินสินสอดแล้ว

แต่สุดท้ายแล้วเจ้าบ่าวก็ไม่มา

ขอบคุณทุกคนทั้งน้ำตาที่สุดท้ายแล้ววันนี้

พอเสร็จงานปุ๊บฝ่ายเจ้าสาวก็ไปแจ้งความที่
โรงพักเมืองราชบุรีดำเนินคดีกับเจ้าบ่าว

เรียกร้องให้ชดใช้ค่าจัดงานสี่แสนบาทด้วย

เจรจากลายเกลี่ยกันในวันพรุ่งนี้
ทีนี้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวอีกไง

หายไปตั้งแต่ เมื่อวานแล้ว

ตามตัวไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเช้าแล้ว

จนตีห้าโทรไป
ลูกชายที่เป็นเจ้าบ่าวโทรกลับมา

แต่สุดท้ายจนหกโมงเช้าก็ยังไม่กลับมา

ยังไงดีล่ะนึกขึ้นได้ว่าเออ

ก็เป็นแบบมาเข้าพิธีให้ก่อนได้ไหม

ฝ่ายเจ้าบ่าวบอกว่าต้องจ้างนะ
พอถามว่าจ้างเท่าไหร่บอกล้านหนึ่ง

จ้างให้อาของเจ้าบ่าวที่ไม่ยอมมา
มาร่วมงานเนี่ยล้านหนึ่ง
มันก็เลยมีกระแสนี้เกิดขึ้น

ตัวอาที่บอกว่าจะต้องจ้าง
เขาก็ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊คโต้กลับบอกว่า

แต่เขามองว่ามันเป็นโจ๊ก

จะให้เอาหน้าไปอยู่ในงานแต่งงานแบบนั้นได้ยังไง

ก็เลยเรียกเหมือนจะเรียกขำอะค่ะ
เออจ้างดิล้านหนึ่งแต่คือณวินา
ทีนั้นคือเจ้าสาวอาจจะไม่ได้ขำด้วยนะคะ

อีกไม่นานความจริงจะกระจ่าง
ความรักมันบังคับกันไม่ได้

ทิ้งท้ายไว้แบบนี้เป็นกึ่งปริศนา

มีความเคลื่อนไหวเหมือนกัน

ตอนแรกเนี่ยโพสต์สั้นก่อนบอกว่า

สอดทองมั่นผมก็มีไม่พอ

แล้วที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์นะคุณเขาก็บอกว่า
คือจริงแล้วรู้จักกับผู้หญิงผ่านทางเฟซบุ๊ก
ผู้หญิงเข้ามาขอแอดเขาเข้าไปดูโปรไฟล์ก็เห็นว่า
เจ้าสาวก็หน้าตาน่ารักดี ก็รับแอดแล้วก็พูดคุยกัน ลองคุยดู
ก็เชิงจีบกันเอาง่ายก็จีบกันอยู่หนึ่งสัปดาห์
ผู้ชายเนี่ยแหละที่มีแฟนอยู่แล้วนะตัวเองก็บอกนะว่ามีแฟนอยู่แล้วอืม
นัดเจ้าสาวไปกินข้าว นัดเจ้าสาวไปกินข้าวเสร็จปุ๊บ
เจ้าสาวเลิกงานก็ชวนกันไปกินข้าว
กินข้าวเสร็จไปเที่ยวต่อไปเที่ยวผับ
เที่ยวผับเสร็จปุ๊บไปจบที่ห้องนอน
มันก็มีความสัมพันธ์เกิดขึ้นตามสเต็ปของการคุยกันแหละ ไปจบที่ห้องนอน
แต่ผู้ชายบอกว่าผมป้องกันผมใส่ถุงยาง
หลังจากวันนั้นไปเนี่ยเขาก็เริ่มตีตัวออกห่างผู้หญิง
เพราะว่าตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้วเขาใช้คำว่า
ก็หมดรักแล้วหมดใจแล้วแล้วอีกอย่างตัวผมก็มีแฟนอยู่แล้ว
ก็พยายามจะตีตัวออกห่าง ก็เลิกก็บอกเลิก อืม
แต่ก็ยังติดต่อกันบ้างนานครั้งนานครั้ง
แล้วอยู่มาวันหนึ่งเจ้าสาวเนี่ยก็ไลน์มาบอกว่าเขาท้อง
ผู้ชายบอกตกใจมากท้องได้ไงในเมื่อใส่ถุงยาง

ก็ยังไม่ทำอะไรปรากฏว่าพ่อของเจ้าบ่าวนี่แหละค่ะ
โทรมาหาลูกชายเลยบอกมีผู้หญิงชื่อนี้โทรมาบอกว่าท้องกับลูก
ให้ไปขอแต่งงานก็เลยเป็นเรื่องมาดาวถึงผู้ใหญ่
ก็เลยอันนี้เขาผู้ชายพูดนะก็เลยตัดสินใจไปคุยกัน
แล้วก็เลยเอาผู้ใหญ่ไปขอตกลงกันเรื่องสินสอด
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งจะแต่งงาน
เพราะว่าเขาเข้าใจว่าผู้หญิงท้อง

แต่เหมือนมีการตกลงว่าถ้าแต่งงานแล้วก็จะเลิกกัน
เพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเหมือนแต่งงานตามหน้าไปเฉย

แล้วพอคุยเรื่องสินสอดตอนแรกคุยกันราคานึง
พอถึงเวลาใกล้งานแต่งบอกว่าให้จ่ายอีกแสนนึง
ก็เลยเครียดฝ่ายหญิงเนี่ยเร่งรัดทุกอย่าง
เลยตัดสินใจไม่มาซะเลย ครับ
อันนี้คือความจากฝั่งฝ่ายชาย
คุณผู้ชมฟังแล้วก็ลองพิจารณากันดูเนาะว่าอะไรยังไง
คือเรื่องราวมันก็ออกมาสองฝั่งมันก็เป็นเรื่องราวจากคนสองคน
ใช่ครับแต่ทีนี้ในเมื่อเรื่องมันถึงตำรวจแล้ว

ที่สำคัญอาทิ้งท้ายไปว่าเดี๋ยวอีกไม่นานความจริงจะปรากฏ
เราก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรหรือเปล่า
เพราะว่าฝ่ายหญิงเขาก็บอกว่าเขาท้องใช่ไหม

เขาฟ้องแล้วเดี๋ยวตำรวจเรียกไปคุย
เดี๋ยวรอดูต่อแล้วกันว่าจะมีความคืบหน้าอะไรเกิดขึ้น
และสุดท้ายเรื่องนี้จะจบด้วยดีได้ไหม